เอาละครับคุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันครับ
กล้องวงจรปิดสามารถจับวินาทีของการเกิดอุบัติเหตุที่
รถจักรยานยนต์พุ่งชนสาวโรงงานที่กำลังรอซื้อโรตีอยู่หน้าเซเว่นอีเลฟเว่น

นี่แหละฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นนาทีที่รถจักรยานยนต์
พุ่งชนผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนรอซื้อโรตีอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นอย่างจังนะครับ

อยู่ที่สาขาหมู่บ้านพักวิวตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีครับ
ตำรวจสพศรีราชาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาก็เข้าตรวจสอบ
พบผู้ได้รับบาดเจ็บมีรอยฟกช้ำที่แขน คือนางสาวมาสุภามโนพันธ์เป็นพนักงานโรงงานแห่งหนึ่งนะครับ
ก็ได้มีการรีบประถมพยาบาลก่อนนำตัวส่งให้แพทย์ตรวจรักษา
ส่วนคู่กรณีหลังเกิดเหตุเนี่ยนะครับได้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป ซึ่งตำรวจจะได้เร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ
ไปดูอุบัติเหตุที่ฉะเชิงเซากันบ้างครับ นายวีรชัยแสนประกอบอายุ สามสิบเจ็ด ปี
ขี่รถจักรยานยนต์จะแซงรถบรรทุกสิบล้อแต่ว่าไม่เห็นว่ารถพ่วงสิบแปดล้อที่คนขับเนี่ยขับมาจอดไว้ข้างทางแล้วก็แวะกินข้าว
ทำให้รถจักรยานยนต์ชนเข้าไปเต็มๆนะครับ ที่ท้ายรถสิบแปดล้อแล้วก็กระเด็นออกมาคนขี่เนี่ยนะกระเด็นออกมาถูกรถบรรทุกสิบล้ออีกคัน ค่ะ อืม
เหยียบทับซ้ำจนเสียชีวิตคาที่นะครับ
ขาเข้าบางประกงตำบลคลองประเวทที่อำเภอบ้านโพนะครับ
เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวคู่กรณีทั้งหมดไปสอบสวน แล้วก็ดำเนินคดีต่อไปนะครับ
เพราะว่าโอ้โหรถใหญ่ทั้งนั้นเลยนะ
ส่วนที่พระนครสิทธิยานะครับเกิดเหตุรถตู้โดยสารประจำทาง
พุ่งชนท้ายรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อบนถนนสายเอเชีย
ก่อนข้ามสะพานรถไฟบ้านม้าขาล่องเข้ากรุงเทพ
หลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบสี่ ที่ตำบลบ้านเกาะนะครับ
เจ้าหน้าที่เข้าให้การช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บ
จำนวนถึง สิบเอ็ด คนนำส่งโรงพยาบาลครับ
สอบถามนายมังกรบันเทิงจิตผู้โดยสารคนหนึ่งที่นั่งมากับรถตู้
เล่าให้ฟังนะครับว่าเขาก็นั่งอยู่หลังคนขับ
ก่อนเกิดเหตุรถตู้มีอาการสายไปสายมา
ก็เลยรีบร้องตะโกนบอกคนขับแล้วครับ
แต่ว่าเหมือนคนขับจะหลับใน
และเนื่องจากขับเร็วจึงพุ่งชนท้ายรถพ่วง สิบแปด ล้อ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่จะสอบสวนคนขับ
และผู้โดยสารอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดอุบัติเหตุ